ทุกคนอย่าลืมแรด
อย่าลืมรัฐและแน่นอนด้านหลังของเรา
คือแรดค่ะติดโบให้ดูน่ารักเชียววันนี้
วันนี้ ยี่สิบสอง กันยาวันแรดโลก
เพราะฉะนั้นค่ะพาไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ถามเลยว่าแร็ดไหมตอบเลยว่า
ใช่ ใช่แรดแน่ๆนี่คือเจ้ากาลิค่ะ แน่ แรดมาก
รู้ไหมคุณเจ้ากาลิเนี่ยนะเป็นแรดสายพันธุ์อินเดียหนึ่งเดียวในไทยนะ
แล้วนี่มาวันแรดโลกวันของเขาจริงก็เลยจัดขันโตกผลไม้ให้หน่อยค่ะ
แหมเจ้ากาลิตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นแร็ดอินเดีย
ตัวเมียอายุสามสิบแปดปีเอามาอาบน้ำขัดสีชวีวัน
แล้วก็เอาออกมาโชว์ในส่วนจัดแสดงมากินขันตกผลไม้
มีอะไรบ้างอะคุณ ยอดอ่อนใบไซใบขนุนอ่อนหญ้าสดถั่วฝักยาวกล้วยฟักทองแตงโมแครอท
โอ้โห โปรดปรานทั้งนั้นค่ะ ของกินเยอะเลย
เจ้ากาลิเนี่ยเป็นแร็ดสายพันธุ์อินเดียหายากนะ
อยู่คู่กับสวนสัตว์เชียงใหม่มานานมีอยู่ตัวเดียวในไทยล่ะค่ะ
สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งประเทศเนปานเนี่ยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
แด่ในหลวง รัชกาลที่ เก้า แล้วเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนปี สองเก้าครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะเจ้ากาลิเนี่ยน้ำหนักตัวตันครึ่ง สูงสองเมตรกว่า โอ้โห
โอ้โหน้ำหนักตัว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเหรอ?

เอออย่างไรก็ตามช่วยกันอนุรักษ์นะฮะ
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว
อย่าลืมวันสำคัญวันนี้วันแรดโลกนะครับ